กีฬาช่วงเช้าวันนี้นะครับเราพูดถึงความพร้อมของทีมไทยกันต่อการทำงานของ
จะต้องเป็นผู้เล่นตัวจริงที่มีโอกาสลงสนามเท่านั้นแล้วก็ดูผู้เล่นเบื้องต้น
จะประกาศรายชื่อ สามสิบ คนก่อนมีการตัดตัวในช่วงเดือนสิงหาคมครับ
เมื่อวานครับมีการประชุมหารือกันระหว่างสโมสรในไทยลีกนะครับทั้งทีหนึ่งแล้วก็ทีสอง
สาระสำคัญก็คือการเลื่อนเกมไทยลีกหนึ่งนัดในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเพื่อนะครับลดความเหนื่อยล้าของนักเตะสุดท้ายก็ต้องเลื่อน
เพราะโปรแกรมมันหนักจริงๆครับในช่วงนี้แล้วก็มีประเด็นในเรื่องของตัวผู้เล่นที่เตรียมจะประกาศรายชื่อในช่วงต้นเดือนหน้า
นายพาทิตสุภพงศ์ครับรองเลขาธิ
การสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศแล้วก็โฆษกของสมาคม
บอกว่าเบื้องต้นนิชโนจะเลือกนักเตะสามสิบคนในชุดแรก
โดยจะเป็นผู้เล่นหลักในทีมไทยลีกทั้งหมดนะครับแล้วก็
จะเดินทางไปชมการฝึกซ้อมของสโมสรนอกเหนือจากเกมการ
แข่งขันเพื่อดูว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยมีรูปแบบการซ้อมอย่าง
อันนี้แตกต่างมากนะครับปกติหลายคนจะไปดูเกมแข่งขัน
แต่นิชโนบอกว่าขอไปดูที่สนามซ้อมด้วยอยากเห็นว่าเวลาซ้อม
กับเวลาเล่นจริงแตกต่างกันอย่างไรเพื่อศึกษาวิธีการเล่น
ครับ โดยในช่วงวันที่ห้าสิงหาคมนี้ครับก็จะมีการลงทะเบียน
นักเตะนะครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกโดยไม่จำกัดจำนวน
แต่ก่อนเขาจะให้ส่งห้าสิบรายชื่อเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
เดี๋ยวนี้ส่งได้หมดเลยครับส่งเผื่อไปเลยครับอยากใช้ใครในอนาคตก็ส่งไป
แล้วก็อาจมีการเพิ่มชื่อนอกเหนือจากสามสิบรายชื่อดังกล่าว
ซึ่งสมาคมเนี่ยจะสรุปรายชื่อก่อนเข้าแคมป์สิบห้าวันอย่างแน่นอนครับ
ในช่วงสุดสัปดาห์และเข้าสู่แคมป์ทีมชาติ
อย่างมีความสุขนะครับต้องไม่เบื่อการแข่งขันไม่เบื่อการลงเล่น
ไม่ว่าจะเป็นกับสโมสรหรือทีมชาติเพื่อให้การแข่งขันนั้นมีความต่อเนื่อง
สดแล้วก็พร้อมในการเข้าสู่การฝึกแท็กติก
ส่วนคู่แข่งร่วมสายของเรานะครับ
กุญซือชาวสก๊อตแลนด์ของทีมชาติอินโดนีเซียกับการมองทีมคู่แข่ง
เนื่องจากว่ามองถึงผลงานระยะยาวของการแข่งขันในรายการใหญ่
แล้วก็มีโค้ชคนใหม่ชาวญี่ปุ่นที่มีดีกรีพาทีมชาติญี่ปุ่นไปบอลโลก
รอบสุดท้ายที่แข่งขันแล้วสามารถเข้ารอบน็อกเอาท์ได้นะครับ
รอลงมาเขาไม่ได้มองเวียดนามเขามองมาเลเซียนะครับบอกว่าเป็นทีมที่พลังกองเชียร์ที่มากที่สุดและเป็นคู่ปรับกันมาตลอด
ส่วนทีมเวียดนามกุนซืออินโดมองข้ามนะครับเพราะเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยมีโอกาสคุมทีมชาติฟิลิปปินส์ชนะเวียดนามในเกมอาเซียนคัพปี สองพันสิบ
เริ่มเกมแรก ห้า กันยายนนี้นะครับไทยเปิดบ้านเจอเวียดนาม
ซึ่งล่าสุดคอนเฟิร์มสนามแล้วนะครับเป็นสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ
และเกมสุดท้ายจะพบกับมาเลเซียในวันที่เก้ามิถุนายนปีหน้าครับ